พันโทรุษแสงอุดมรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาเปิดเผย
ว่าทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ได้ร่วมกันทำงานกับสมาคมกีฬาต่าง

เพื่อที่จะติดตามแล้วก็ประเมินผล
ก่อนการแข่งขันระหว่างการแข่งขันแล้วก็หลังการแข่งขัน
ตลอดจนอำนวยความสะดวกให้กับทุกสมาคมกีฬา
ที่จะเดินทางไปร่วมการชิงชัยที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ
ซึ่งพันโทรุษก็บอกว่าตลอดแปดเดือน
ที่ทำนักกีฬาไทยเก็บตัวฝึกซ้อม
กกทใช้งบประมาณในการสนับสนุนไปแล้ว
ทั้งสิ้นกว่าเจ็ดร้อยล้านบาทเลยค่ะ
ซึ่งในส่วนของงบเดินทางไปแข่งขัน

โดยกกทเองค่ะก็พยายามที่จะสนับสนุนนักกีฬาอย่างเต็มที่

สำหรับการลุ้นคว้าเหรียญทองให้ได้

ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ

ตั้งเป้าหมายรวมกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญทองนะคะ

ไม่รวมยกน้ำหนักซึ่งยังคงต้องรอคำตอบ

จะอนุญาตให้ทีมไทย
พ้นแบนพ้นโทษแบน

นักกีฬาแล้วสามารถกลับมาแข่งขัน